ตอนที่น้องแอลลี่เนี่ยมารายการของเราบอกเลยว่า
แฟนคลับคอมเมนต์กันสนั่นเลยคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเราสมัครเป็นชาวด้อมโอลี่
ชื่อแฟนคลับก็คือโอลี่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่นี่ก็มีอีกคนนะคะที่เขาประกาศตัวว่าเป็นแฟนคลับน้องแอลลี่เหมือนกันคุณผู้ชม
ขอเป็นด้อมด้วยคนนี้เอ๊ะใครนะคุ้น
โกวสิน คุณโก้วสินเออดุดดิวผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
แอบเมาส์มานะเวลาสัมภาษณ์เรื่องของแอลลี่นะนะ
ตาของน้องโก้เนี่ยคือเป็นประกายมันเปล่งปลั่ง
รู้สึกว่ามีความแบบม็อบแมปน้อมแนมจ๊อบแจ๊บอะไรอย่างนี้

แล้วเวลาเจอน้องแอลลี่นะแต้มบุญของโก้คือสูงมาก
คือมักจะได้งานที่ตัวเองเป็นพิธีกรไง

เจ้าตัวนั้นเล่าถึงจุดเริ่มต้นค่ะ

พร้อมโชว์ความสามารถร้องเพลงของน้องแอลลี่ด้วยนะ
โอ้สุดยอดจริงคือไม่กลัวเสียค่าลิขสิทธิ์เลยอะไปฟัง
ดีกว่าค่ะ น้องเขาน่ารัก

เหมือนไปงานอีเวนต์ไปเป็นพิธีกรบ้าง
หรือไปแบบไปงานไปร่วมงานก็เจอน้องเขาหลายครั้ง

ที่แบบติดตามนะครับชอบนะครับอะไรอย่างนี้
น้องเขาเป็นคนที่ส่งแบบใช้ใช้คำว่าน่ารักได้สิ้นเปลืองมากนะครับ
แล้วก็ ส่งแบบมวลมวลก้อนความสุขแบบแผ่กระจายได้อย่างแบบเป็นมืออาชีพ
ชอบตั้งแต่เพลงแรกเลย

เพราะแค่นี้พอตะกี้นับไว้แล้วนับไว้แล้วรอด
เฮ้ยโก้เราก็แบบว่าทรงเอลลี่นะ
อยากจะรักกันหรือเปล่าอยากจะชวนเธอมาด้วยนะ
โอ๊ยเจ็บคอคอเคล็ดแล้ว
แต่น่ารักน้องแอลลี่คือแบบสว่างวาบจริงคุณผู้ชม
งานอีเวนต์ที่เขาไปเจอกันเนี่ยค่ะพี่แจ๊กกะลินก็ไปทำข่าว
ต้องบอกว่างานนั้นคือแอลลี่คือยืนคนเดียวคือใครมายืนข้างก็คือตาย
เอาตรงเพราะว่าข้อศอกหัวเข่าน้องสีเดียวกันเลย

ว่าตอนแบบว่าตั้งท้องเนี่ยทานหลอดนีออนเข้าไปหรือเปล่า

สว่างวาบเข้าไปคุณผู้ชม